ผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งติดเหล้านะฮะแล้วก็ไปแทงพ่อค้าแตงโมโอ้โหจนเสียชีวิตแบบไส้ทะลักอะ
อืม อ้างว่าแค้นที่ถูกผู้ตายเนี่ยหาเรื่องไม่เลิก
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่พิศนุโลก ตอนที่เหตุเกิดเนี่ยนะฮะมีกล้องวงจรปิด ค่ะ

นั่นไงเห็นไหมล่ะ กระซวกเข้าไปเลยอะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ ผู้ก่อเหตุนะฮะจังหวะตรงนั้นนะครับ
ยืนอยู่ที่เป็นรถเข็นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างนะฮะ
ขายสาระเป๋าอันนี้ฮะ แล้วผู้ตายก็เดิน เหมือนกับถือขวดมา

หรือเขาจะคุยอะไรกันเนี่ยฮะ
มีการโยนขวดทิ้งแล้วก็มีปากเสียงกัน
คนก่อเหตุก็ไปจูงจักรยาน
เข็นจักรยานจะไปแล้วนี่ฮะ
ตัวผู้ตายเองก็พยายามไปรั้งไว้
หลังกันไปหลังกันมามีจังหวะเอามือไปจับหน้าผู้ก่อเหตุ
เหมือนจะให้ฟังเขาพูดอะไรสักอย่าง เหมือนจะจับอยู่สองครั้งอะ
นี่นี่นี่อีกรอบนึง อีกรอบนึง
มีจังหวะนี้เหมือนจะเริ่มเหลืออดกันแล้ว

ไม่รู้เนี่ยจังหวะแล้วจังหวะตรงนี้นี่แหละ
จังหวะเดินไปแล้วเดินตามเนี่ย
คนก่อเหตุที่จูงจักรยานอยู่นี่ฮะ

อ่าอ๋อนี่คือก้มไปหยิบมีดโอ้นี่นี่โอ้โห

เอาพันผ้าออกแล้วโอ้โห
คนขายสาระเป๋านี่ตกใจนะจังหวะตรงนี้แม่
คือทำตัวกันไม่ถูกเลยอะค่ะ

ชุมพลอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกครับ หลังจากนั้น เขาก็แจ้งเหตุ
ตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ ผู้ที่เสียชีวิตชื่อในเสาล่ามีอายุ ห้าสิบหก ปีนะครับ
เขาเป็นพ่อค้าขายแตงโมนะฮะ ก็เสียชีวิต
ในสภาพที่ถูกแทงเข้าที่หน้าท้องสองแผลนะครับไส้ทะลักออกมาเลยนี่ลุงเสานะ
ที่มีเอี๊ยมแดงอยู่ที่หน้าอกเนี่ยฮะนั่นคือเขาขายแตงโมนะครับ
คนก่อเหตุชื่อนายเด่นดวงนินเพชรหรือว่าในต้อมอายุสามสิบเก้าปี
หลังก่อเหตุเนี่ยขี่จักรยานหนีนะฮะ ภาพในกล้องวงจรปิดที่เห็นเนี่ยก็คือ
นี่เห็นไหมนี่แทงไปแล้วนะครับค่ะพ่อค้าสาระเป๋าก็ยืนตกอกตกใจ
พยายามไปดูลุงเสาที่แกถูกแทงเนี่ยแล้ว เอาไปกันหมดเลยทีนี้ เด่นดวง
หรือว่าในต้อมขี่จักรยานหนีไปเลย
ซ้ายขวาเลยค่ะคนเจ็บก็คือนอนหายใจแบบเฮือกอยู่ตรงนั้นอะ
แล้วก็มีคนมาดูใช่ไหม สุดท้ายลุงเสาแกเสียชีวิตนะครับ ใช่ค่ะ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเห็นลุงเสาเนี่ยแกทะเลาะอยู่กับคนก่อเหตุคือในต้อม
อ่าแล้วก็ตามภาพในกล้องวงจรปิดนั่นแหละสุดท้ายในต้อมเนี่ยชักมีดขึ้นมาแล้วก็แทงใส่เข้าไป
ชาวบ้านแถวนั้นก็เริ่มมาดูกันแล้วนะครับ ส่วนตัวในเสาก็ขี่รถหลบหนีไป
ภรรยาของลุงเสานะครับ ชื่อ เนธพิรม แกตาบอดสองข้างนะฮะ ค่ะ
บอกว่าที่ผ่านมาสามีกับตัวในต้อมเนี่ย นะ ขวามือนะฮะภรรยา
ที่ใส่แมสนี่ใช่ไหม นี่ฮะ แต่ว่า แกตาพิการทั้งสองข้างนะฮะ
ภรรยาบอกว่าในต้อมเนี่ยชอบมาก่อกวนมาราวีที่ร้านสามี ชอบมาเซ็นของคือมาซื้อแล้วไม่จ่าย
แล้วยังมายืมเงินอีกยืมทีนึงสิบบาทยี่สิบบาทบ้าง
ลุงเสาแกก็ไม่ค่อยอยากจะยุ่งเกี่ยวด้วยเพราะตัวในต้อมเนี่ยขี้เมานะ

มันมียวนแกง
ลุงเสาเนี่ยมาหาเรื่องก่อนมาแย่งแก้วน้ำเขา แล้วพยายามจะตามมาราวีเขานะมาถามเขาว่าทำไมน้องไม่สู้พี่ เหมือนจะให้เขาเนี่ยสู้กลับ เอามือมาค้ำคอ
ด้วยความโมโหก็เลยชักมีดเนี่ยแทงใส่ไปเลย แต่ในต้อมเขาบอกผมแทงทีเดียวนะ เอา แต่ร่องรอยบาดแผลเนี่ยมีมีสองรอยสอง อ่าสองแผลที่แทงเข้าไป ค่ะ อา
นะอย่านะพ่อค้าบอกทำอย่านะผมก็ไม่ จนเขาแบบยันคอผมทนไม่ไหวก็เลยเอื้อมไปฟ้าพอดีจักรยาน อยู่ใกล้ ใช่ผมอิงจักรยานนะ ครั้งเดียวครับ ผมก็จ้วงทีเดียวครับ คว้าแทงเลย แทงไปสองครั้ง สองแผลมีสองแผล อ่าก็ ถูกแจ้งข้อหาไปนะครับฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับ ค่ะ